คุณผู้ชมคะวันนี้มีพิธีฌาปนกิจศพให้กับน้องมิ้นนะคะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่บั้งไฟจากงานศพเนี่ยค่ะมาตกที่กลางศีรษะตอนที่น้องกำลังจะกลับจากโรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยนะคะตอนแรกน้องบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายน้องเสียชีวิตวันนี้มีพิธีฌาปนกิจศพแล้วส่วนคนที่จุดบั้งไฟก็จะต้อง

อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นภาพแห่งความโศกเศร้าจริง
เพราะว่าครอบครัวได้ทำพิธีชาปนกิจศพนะคะ

เด็กหญิงนัชชาสวัสดีอายุสิบปีนะคะ
เรียนอยู่ปสามโรงเรียนอาจวิทยาคาร

เพราะว่าบ้างไฟจากงานศพที่วัดที่อยู่ใกล้ค่ะ

แต่สุดท้ายคือน้องเสียชีวิตและชาปนกิจในวันนี้
นี่คือความเสียใจของทุกคนนะคะ

คุณพ่อนิรุธและคุณแม่พัชรีค่ะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่
มาร่วมแสดงความเสียใจกันเยอะเลย
ครอบครัวนำเสื้อผ้าของใช้ของเล่นเด็ก
โดยเฉพาะตุ๊กตาแมวน้ำสีชมพูค่ะตัวนี้นะคะ
เป็นตุ๊กตาที่น้องมิ้นชอบมาก
ก็เตรียมที่จะเผาไปพร้อมกับร่างของน้องมิ้นด้วยค่ะ
สำหรับเมนที่ใช้ทำพิธีชาปนกิจศพน้องมิ้น
เป็นสีชมพูหมดเลยนะคะเป็นชมพูขาวค่ะ
เพราะว่าเป็นสีโปรดของน้องมิ้น
ระหว่างที่นำร่างของน้องมิ้นแห่รอบเมน
คุณแม่เป็นคนถือรูปของน้องมิ้นนะคะ
คือหัวอกคนเป็นแม่ค่ะน้ำตาไหลตลอดเวลาจริง
แล้วแม่คือไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
บอกแค่ว่าอยากใช้เวลากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสังเกตเห็นว่า
หนึ่งในคนที่จุดบ้างไฟ
วันนี้ได้บวชหน้าไฟให้กับน้องมิ้นด้วยค่ะ
แล้วก็ร่วมพิธีจนเสร็จนะคะ
คือก่อนหน้านี้ได้ข้อมูลจากคุณแม่ของน้องมิ้น
บอกว่าแม่ขอไม่คุยนะเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรเนี่ย
ยังไม่คุย ขอให้เสร็จพิธีชาปนกิจศพลูกสาวไปก่อนนะคะ
และก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้เผยแพร่ภาพ
ผู้หญิงคนนึงที่ขี่จักรยานยนต์ไปร่วมงานคนนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นครอบครัวของคนก่อเหตุ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวของคนก่อเหตุนะคะ
ไม่ใช่นะคะเป็นเพียงคนที่ไปช่วยงานศพน้องมิ้นเท่านั้น
ก็ขอชี้แจงให้ถูกต้องตรงนี้นะคะ
ญาติของน้องมิ้นค่ะได้ถือตุ๊กตาตัวโปรดของน้องมิ้น
แห่รอบเมนแล้วก็นำไปวางเอาไว้ที่โต๊ะนะคะ
โต๊ะนี้ค่ะ แล้วก็มีการประดับด้วยดอกกุหลาบสีขาว
สีชมพูมีรูปมีข้อความแสดงความอาลัย
ถึงน้องมิ้นติดอยู่เต็มบอร์ดเลยนะคะ
เป็นข้อความของเพื่อนของคนในครอบครัว
ที่ให้กำลังใจน้องมิ้นตอนที่น้องมิ้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
มีข้อความบอกรักบอกคิดถึงขอให้น้องหายไว
นี่นะคะข้อความเหล่านี้แต่สุดท้ายเป็นเรื่องเศร้า
คือน้องมิ้นเสียชีวิตและมีการชาปนกิจในวันนี้แล้ว
ช่วงของพิธีชาปนกิจนะคะ ตอนที่พิธีกรอ่านประวัติของน้อง
คือพ่อแม่ของน้องมิ้นกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริง
คุณพ่อเนี่ยนะคะตอนที่ยืนฟังประวัติของลูกสาว
คือพ่อยืนไม่ไหวนะคะ ต้องมีคนคอยพยุงอะค่ะ
เนื่องจากขาด้านขวาคุณพ่อก็ไม่ปกติเวลาเดินคุณพ่อต้องใช้ไม้เท้าอยู่แล้ว
ส่วนแม่เนี่ยค่ะก้มหน้าซับน้ำตาตลอด
แล้วก็ถือตุ๊กตาเอาไว้แบบนี้
ก่อนที่สับปะเลอจะจุดไฟเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ต้องดูหน้าของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็นำตุ๊กตาแมวน้ำสีชมพูตัวโปรดของลูกสาว
ใส่ไว้ในโลง แล้วก็เผาไปพร้อมกับร่างของลูกสาวนะคะ
นี่ค่ะคือคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา
คือคนต้องพยุงนะคะคือคุณแม่ยืนไม่ไหว
เป็นภาพที่น่าเศร้าใจจริงนะคะ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ตำรวจบอกว่าคนที่จุดบ้างไฟที่เป็นต้นเหตุนะคะ
ทั้งสองคนนะคะจะต้องรับทราบ
ข้อกล่าวหาใหม่ข้อหานักขึ้นโทษหนักขึ้น
เพราะว่าตอนนี้น้องมิ้นเสียชีวิตแล้ว
ข้อหาใหม่ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุ
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ท่านผู้ว่านครราชศรีมาก็สั่งการไปทุกอำเภอทุกตำบลนะฮะ

คือไม่ให้จุดเลยบ้างไฟพลุอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ในงานอะไรก็ตาม